คุณผู้ชมฮะที่ระยองมีเหตุหึงโหด
ตำรวจภูทรมาพตาพุธจังหวัดระยอง
เข้าตรวจสอบเหตุใช้อาวุธมีดแทงกัน

ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นผู้หญิง
พลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลประยองไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสายโขดหินเขาไผ่
หน้าหมู่บ้านบุญถาวรแปดตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
แล้วก็จุดตรงนี้พบผู้เสียชีวิตก็คือนายรัติพงศ์ตานะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดลำปาง
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดนะครับ
พบบาดแผลถูกอาวุธมีดแทงที่บริเวณราวนมหนึ่งแผล
กลางอกหนึ่งแผลใต้สะดือหนึ่งแผลแล้วก็ที่ไหล่อีกหนึ่งแผลนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็พบอาวุธมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
ห่อด้วยกระดาษตกอยู่คาดว่าเป็นอาวุธที่แทง
จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เบื้องต้นนะครับก็ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่ทราบว่าเป็นมีดของผู้เสียชีวิตเอง
หรือว่าเป็นมีดที่ผู้ก่อเหตุพกมานะครับ
ห่างจากผู้ตายประมาณสิบเมตร
พบรถจักรยานยนต์ทะเบียนขอไข่มมนหนูสองสามสองลำปาง
ล้มอยู่พร้อมกับหมวกกันน็อกหนึ่งใบ

แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากการที่ถูกถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
ก็คือนางสาวจิตกัญญาหรือว่าสาหยางสิริพงศ์
อายุ ยี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวจิตกัญญา
จริงแล้วตอนนี้มีศักดิ์เป็นภรรยาของผู้ตาย
คือนายรัตติพงศ์ตานะนะครับ

คือนายเก้งแซ่เหออายุ ยี่สิบเก้า ปีสัญชาติมงค์
ซึ่งนายเก้งแซ่เฮ้อมีศักดิ์เป็นอดีตสามี
ของนางสาวจิตกัญญาผู้บาดเจ็บนะฮะ

ซึ่งเป็นแฟนของหัวหน้าแคมป์คนงานนะครับ
ก็เล่าถึงความสัมพันธ์ของทั้งสามคน
ทั้งผู้ก่อเหตุผู้ตายและผู้บาดเจ็บนะครับ
พักอยู่ห้องตรงข้ามกับนายเก้งผู้ก่อเหตุ
ทั้งสองคนเคยคบหาดูใจกัน
อยู่กินฉันสามีภรรยาแต่ช่วงหลังนะฮะเริ่มห่างกัน
เนื่องจากตัวนายเก้งมักทำร้ายร่างกายนางสาวสาเป็นประจำ
จนทำให้แยกกันนะครับก็เท่ากับว่านายเก้ง
กลายเป็นแค่อดีตสามีของนางสาวสาแล้วนะ
วันที่สามมกราคมนะครับเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น
นายรัติพงศ์ซึ่งเป็นสามีใหม่ของนางสาวสา
ได้มาหานางสาวสาที่แคมป์คนงานนี้นะครับ
แล้วก็เกิดคำเมนต์กันกับอดีตสามีของนางสาวสาคือนายเก้ง
จนกระทั่งมีเรื่องชกต่อยกันนะครับ
เพื่อนร่วมงานคนงานต้องมาช่วยห้าม
วันเกิดเหตุวันที่สี่มกราคมเมื่อวานนี้นะครับ
นายรัติพงศ์ผู้ตายได้ขับรถจักรยานยนต์มาหานางสาวสากันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พานางสาวสาออกไปด้านนอกคือออกไปจากแคมป์คนงาน
แต่จังหวะนั้นเองนายเก้งเห็นคุณ
นายเก้งขี่รถจักรยานยนต์ตามไปครับ
แล้วก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์จนล้มลง
จากนั้นเข้าใช้อาวุธมีดแทงนายรัติพงศ์
จนนายรัติพงศ์เสียชีวิต
ส่วนนางสาวสาเนี่ยล้มลงจากรถก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ

ก็บ่อยอะค่ะเพราะว่าเขาเลิกกันแล้ว

เห็นผู้หญิงก็โทรศัพท์แล้วก็เดินลงไป
ผู้ชายก็เข้ามารับคนตายก็เข้ามารับที่แคมป์
พอเสร็จแล้วก็คนชื่อเก้งแฟนเก่าเขาก็ขับรถตามไป
ก็ไม่เห็นแล้วค่ะ

มาจากเรื่องของชู้สาวหึงหวงเนี่ยนะฮะ

ในการติดตามตัวนายเก้งผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ